เดี๋ยวไปดูที่ระนองหน่อยนะครับระนองเนี่ยมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ทางสสจของจังหวัดเนี่ยต้องออกมาชี้แจง
วันนี้ก็ชี้แจงแล้วนะครับคือมีหญิงสาวชาวเมียนมาคนหนึ่งเธอ
ตามคลิปนะเขาบอกว่าเธอเนี่ยจะไปคลอดลูกแล้วทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่เนี่ยไม่ดูแลเลย
โดยเฉพาะคนที่เป็นหมอเขาอ้างว่าอย่างนี้นะเอาไปดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
ไม่ได้หยิกด้วยพูดจาไม่ดีด้วยผมอัดผมอัดมันแล้วพูดมันยังไงอะ
ค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าใช่หมอหรือไม่หมออย่างไรนะฮะ
เพราะว่าบางทีเขาก็จะเรียกหมอกันหมดนั่นแหละนะฮะ
ท่านผู้ชมครับพอมีคลิปนี้ออกมาเนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ประมาณว่าคือคนในคลิปนะเขาบอกว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ย
เธอมาเจ็บท้องนะจะคลอดลูกจนเดินไม่ไหวแล้วนะ
สุดท้ายเนี่ยไม่มีใครดูแลนะจะไล่ให้อีกไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วลูกไหลออกมานะฮะแล้วเด็กก็เสียชีวิตนะครับ
ท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขของจังหวัดระนองนะครับ

เหตุการณ์เนี่ยในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งมะพร้าว
ที่อำเภอกระบุรีบ่ายวันที่แปดตุลาคม
ตอนนี้ทางสาธารณสุขอำเภอตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่
แต่ก็ได้เชิญนายจ้างของหญิงสาวชาวเมียนมาในคลิป
มาพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้ว
คือที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่าทารกที่เสียชีวิต
ความจริงเสียชีวิตตั้งแต่ในคันแล้ว
ทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่าการแท้งโดยสมบูรณ์
อายุคันของเด็กตอนนี้ก็คือหกเดือนเท่านั้น
เดี๋ยวฟังคุณหมอที่ได้ชี้แจงเอาไว้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะประสาน หญิงตั้งครรภ์ชาวพม่าเนี่ยก็รู้สึกปวดหน่วงท้องน้อยนะครับนายจ้างก็เลยพามา
ที่รพสตนะครับแล้วก็ระหว่างที่มีการ พูดคุยนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่เนี่ย
แล้วก็ดูแลผู้ที่ทำแผลให้ผู้ป่วยคนอื่นอยู่ที่
ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับก็หญิงตั้งครรภ์เนี่ย
ชาวพม่าเนี่ยก็ขอไปห้องน้ำนะครับ ไปห้องน้ำ
แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็จะประสานกับโรงพยาบาลกะบุรี
ในการที่จะ มามารับผู้ป่วยนะครับแล้วหลังจากนั้น
ก็ผู้ป่วยก็กลับขึ้นมาที่ที่รถนะครับ
แล้วก็ระหว่างที่จะไปก็รู้สึกปวดหน่วง
ก็เลยไปห้องน้ำอีกครั้งนะครับแล้วก็มี
ภาวะแท้งที่ว่าคลอดในห้องน้ำเป็นการแท้ง
แล้วก็เด็กเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนไปโรงพยาบาล
คุณหมอนรเทพในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองนะครับ
ท่านบอกว่านายจ้างเนี่ยพาหญิงชาวเมียนมาคนนี้
ซึ่งอายุสิบห้าปีมาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ตามที่ฝากคันเอาไว้เพราะปวดท้อง
ทีนี้พอซักประวัติเจ้าหน้าที่ประเมินว่ารักษณะ
ภาวะคือภาวะแท้งคุกคาม
ก็ประสานส่งต่อไปยังโรงพยาบาลกระบุรี
ระหว่างประสานรอเรื่องรถกันอยู่เนี่ย

ตอนนั้นเป็นการไปเข้าห้องน้ำรอบสองของผู้หญิงคนนี้
แล้วพบว่าเด็กเนี่ยคลอดออกมา
ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมอุปกรณ์ทำคลอด
แล้วให้ผู้รับบริการอีกคนนึงที่อยู่ในห้องฉุกเฉิน
กำลังทำแผลเนี่ยออกจากห้องฉุกเฉินก่อน
พอนายจ้างเดินมาบอกเจ้าหน้าที่ว่า
คลอดแล้วในห้องน้ำก็ไปดูกัน
แล้วก็ให้สามีกับแม่ของเธอเนี่ย
พามาเพื่อมาตัดสายสดือที่ห้องฉุกเฉิน
แล้วก็รอรถโรงพยาบาลของโรงพยาบาลกระบุรีมารับนะครับ
ทารกเป็นเพศชายหนักเก้าร้อยกรัม
แม่ฝากคันที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งมะพร้าว

ส่วนอาการแม่เด็กตอนนี้ปลอดภัยนะครับ
อีกประเด็นก็คือเรื่องการใช้คำพูดนะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางคุณหมอนรเทพบอกว่า
มันก็เป็นการใช้คำพูดของเจ้าหน้าที่
ทำให้เกิดเหตุการณ์ในคลิปนะฮะ กล่าวตักเตือนในเรื่องของการให้บริการนะครับ การใช้คำพูดในเรื่องของหน่วยบริการนะครับคำ
ให้ให้สุภาพแล้วก็ให้ผู้รับบริการมีความเข้าใจในภาวะแล้วก็ในการที่จะช่วยในภาวะฉุกเฉินทีมเจ้าหน้าที่นะครับที่ในท้องที่ก็ฝากขอโทษนะครับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ
แล้วก็ผมก็ต้องขอโทษแทนผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็
ในเรื่องของการสอบสวนก็คงสอบสวนกันต่อไปนะครับผม ก็เป็นคำชี้แจงจากทางสาธารณสุขจังหวัดระนองนะฮะหลังจากเกิดคลิปนี้ขึ้นนะครับ ค่ะ